ขับรถชนคันอื่นเละไปหมดสิบกว่าคันแล้วก็สุดท้ายไปจบตัวเองอยู่ที่ร้านซ่อมจักรยานยนต์แห่งหนึ่งปาดข้างเข้าไปรถพังยับเยินเลยคันนี้ค่ะ
นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ ซึ่งคนที่ถ่ายเนี่ยรถเขาโดนชนด้วยนะ ก่อนที่รถคันนั้นเนี่ยชนตรงนั้นเสร็จแล้วก็ จบร่างตัวเองที่ตรงนี้ค่ะ นี่
จากเหตุการณ์นี้มีคนเดียวคือคนขับเนี่ยแหละค่ะ หัวแตกเลือดอาบเลยนะคะ หลังเกิดเหตุนี้เนี่ยเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้างก็ ครับ
แจ้งความแล้วล่ะคุณดูสภาพรถสิเหลืออะไรอะ
ตอนแรกเนี่ยเจ้าของร้านวัสดุเกาะสร้างที่ถูกชนจนพังเขาบอกเลยนะว่า
เห็นสภาพรถแล้วคิดว่าคนขับเนี่ยไม่รอดแง่
ปรากฏว่าเอ้ารอดแค่หัวแตกเลือดอาบ แต่ก็ยังลงมาเดินได้อะไรได้
เบื้องต้นคนขับรถบีเอ็มทราบชื่อแล้วนะคะ คือนายไบรอันลีเซียนลุง
เป็นชาวมาเลเซียวัยสามสิบสามปีค่ะสภาพคือหัวแตกแต่ที่แน่
มึนเมาค่ะลงมาเดินเซมาเลย
นางอรไทยผลคิดแม่ค้าขายส้มตำปากซอยลาดกระบัง สี่สิบหกทับสาม เล่านะคะว่า
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยคือตีห้าของวันเสาร์ที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
เป็นรถยนต์สองประตูขับมาด้วยความเร็วแล้วอยู่เนี่ยก็เอียงแถเข้าไปข้างทาง
บริเวณปากซอยลาดกระบัง สี่สิบแปด ใกล้ๆสัญญาณไฟจราจรแยกสุวรรณภูมิ
แล้วไปชนกับรถเก๋งคันสีขาวซึ่งจังหวะตอนชนเนี่ย
คุณผู้ชมได้เห็นคลิปแรกที่เราปล่อยไปล้อหน้าซ้ายเขาอะมันหลุดแล้วอะค่ะ
พังแล้วอะ คือมันยังไม่ได้หลุดออกจากตัวรถแต่เนี่ย
มันหลุดแบบนี้ยางหลุดจากแม็กซ์แล้วก็ลักษณะเพลา
เหมือนอาจจะหักหรืออาจจะหลุดออกมาแล้วอะค่ะจาก

ยังคงเนี่ยถอยหน้าถอยหลังขับต่อไปอีก
จนกระทั่งเจ้าของรถที่ถูกชนท้ายขับรถตามมา
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปในซอยลาดกระบัง สี่สิบหกทับ
สาม อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่ารถไม่หยุด
ถอยเข้าถอยออกชนคันเบียดคันอื่น
แล้วก็วิ่งลงป่าข้างทางไปค่ะ
ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามเลยเพราะว่ากลัวจะโดนชน
แล้วก็เขาจะเลี้ยวเข้าตรงซอยเซเว่นเซเว่นนะคะแต่เขาก็เข้า
ก็ไม่หยุดเขาก็ถอยหลังแล้วเขาก็ชนอีก ไม่ดู ค่ะ ค่ะ ค่ะวิ่งไปแล้วเขาก็หักวิ่งออกไปแบบไฟแลบๆอยู่จ้ะเขาได้ลงมาดูได้จอดรถไหม ไม่ ลงเลย รถก็วิ่งไปสภาพแบบไฟแลบๆ คนแบบนี้พยายามตะโกนพยายามอะไร ค่ะเขาก็วิ่งตามเขาก็ตกใจต่างคนก็วิ่งหนีกันหมดแล้วกลัวเขาชน เพราะว่าเขาไม่ได้หยุดรถจ้ะ มาเร็วจ้ะ มาเร็วไหมครับ อีกคนนึงก็คือนายธนิสรพละนะคะเจ้าของร้านขายอุปกรณ์รถจักรยานยนต์คนนี้แหละค่ะร้านพังยับเยินเลย
เรื่อง รู้แค่ว่าเป็นชาวมาเลเซียพูดภาษาไทยไม่ได้ เขาก็สงสารเหมือนกันนะ เพราะว่าหัวแตกเลือดอาบเลยนะคะ ก็สุดท้ายแล้วก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.ครับ มีนบุรี ซึ่งประกันภัยของรถยนต์ก็ออกมารับผิดชอบแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าเสียหายให้

พอได้ยินเสียงมันเหมือน
นึกว่ารถพ่วงด้วยซ้ำไปเสียงที่ดังอะนะ
เพราะว่ามันดังแรงมากเขาก็เดินแบบ
โซเซมันมันเหมือน
ก็เมาแหละพูดง่ายเพราะว่าเขามายกมือไหว้เขาเดินเข้ามายกมือไหว้ขอโทษเราอะ
พอคุยกันแล้วมันไม่รู้เรื่องพอฟังทีเขาบอกว่าเป็นมาเล
ตรงเนี้ยตรงนี้นี่รถเขาจะแบบเหมือนถอยถอยเข้าซองเลยรถจอด
ถุงลมนิรภัยเขาแบบแตกหมดในรถน่ะ เขาจะมีหัวแตกอยู่ตรงนี้นิดเดียวเอง
ซึ่งอะไรนะที่เป็น มูลนิธิพวก จะให้เขาไปทำแผลเขาก็ยังไม่อยากทำ
เขาก็เดินเหมือนเขาโมโหเขาโดนเดินต่อยรถตัวเองปักปักปักอยู่หน้าของศาลน่ะ
สำหรับการดำเนินคดีทาง พันตำรวจเอกพรเทพสูติปัญญาผู้กำกับการสน.มีนบุรีนะคะ
ก็บอกว่า ตอนนี้การดำเนินคดีกับนายไบรอันคนนี้เนี่ย
คือกำลังอยู่ระหว่างการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ต้องรอผลตรวจสอบจากทางแพทย์ด้วยค่ะว่า
นายไบรอันคนนี้มีอาการมึนเมาขณะขับขี่ยานพาหนะหรือเปล่า
ถ้าตรวจสอบพบแล้วว่าเมาก็ดำเนินคดีตามกฎหมายล่ะค่ะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เข้าแจ้งความไว้สองท้องที่นะคะ
เพราะว่ามันเกิดขึ้นสองโซนด้วยกันที่สนจระเข้น้อยที่หนึ่งแล้วก็สนมีนบุรีที่หนึ่ง
สนจรเข้น้อยเนี่ยเป็นจุดหลักค่ะเพราะตรงนั้นเนี่ยมีรถผู้เสียหายถูกชนมากกว่าสิบคัน
ส่วนท้องที่ของสนมีนบุรีมีผู้เสียหายสองราย ก็คือหน้าร้านที่ซ่อมจักรยานยนต์กับรถยนต์ที่ถูกถูกชนนะคะ
เดี๋ยววันนี้ตำรวจจะนัดผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยค่ะ